ราดหน้าโอ้โหสบายใจ

จะพาไปทานราดหน้าที่หาดใหญ่
ร้านนี้เนี่ยโด่งดังดังแบบข้ามประเทศเลยนะคุณนะใช่
เจ้าเก่าแก่เลยอยู่ที่ถนนเสน่หานุสร

ร้านนี้เขาบอกว่ามีชื่อเสียงคู่ความอร่อยมายาวนานกว่าสี่สิบปี
เคล็ดลับความอร่อยของราดหน้าราโดเนี่ยนะคะ
ก็คือก๋วยเตี๋ยวรัดหน้ากับผัดซีอิ๊วที่เป็นเมนูหลักของร้าน
อร่อยเด็ดจริงคือเป็นสูตรเฉพาะของเขาแหละ
สืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นอากงอะค่ะ
พยพมาจากเมืองจีนอีกทีนึงนะคะ
แต่ละทีนี่ไม่ใช่จานสองจานนะคุณเห็นไหม
เต็มกระทะเพราะว่าผัดทีเนี่ยต้องผัดกระทะใหญ่
เพื่อให้ทันกับลูกค้าที่มานั่งรอกันเป็นแบบ
มีทั้งกรุ๊ปทัวร์มีทั้งขาประจำขาจร
นักท่องเที่ยวลูกเด็กเล็กแดงก็ทานได้หมดเลย
เพราะว่าร้านนี้เนี่ยอร่อยแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังมาก
เขาบอกว่าดังไปไกลถึงขนาดที่เอ่อ
นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียชาวสิงคโปร์

ถ้าเกิดไม่มากินถือว่ามาไม่ถึงหาดใหญ่
ครับ เออเขาว่ากันแบบนี้เลยนะคะ
ตอนนี้ที่ร้านก็สืบทอดกิจการกันมาเป็นรุ่นที่สามแล้ว
แต่ว่ารสชาติและสูตรยังเป็นสูตรดั้งเดิมอยู่

เส้นใหญ่ก็ใช้เส้นใหญ่ที่ได้มาตรฐาน
รวมทั้งรสชาติที่มันอร่อยมาก
ลูกค้าทุกคนคอนเฟิร์มนะคะ
และที่สำคัญราดหน้าและผัดซีอิ๊วของที่ร้าน

คุณเห็นไฟไหม ใช้เตาถ่านเหรอ?
เตาถ่านในการทำ
เพราะว่ามันจะเพิ่มความหอมอร่อยมากยิ่งขึ้น

นี่ลดโลกร้อนด้วยนะคะ
แล้วก็ไม่อันตรายด้วยถูกสุขลักษณะด้วย แพงไหมเนี่ย
ราคาธรรมดาไม่แพงเลย ห้าสิบห้า บาท ส่วนพิเศษ หกสิบห้า บาทนะคะ ร้านนี้ให้แน่นหมูชิ้นใหญ่ไม่ปลิวหนีแน่นอนนะ
เปิดทุกวันนะคะปิดวันพุธวันเดียวค่ะเปิดสิบโมงครึ่งถึงห้าทุ่มค่ะไปกันได้ยาวเลย
ที่สำคัญตอนนี้เนี่ยมีห้าสาขาแล้วนะคุณผู้ชมใครสะดวกไปอร่อยที่ไหนตามกันไปได้เลยนะคะ
อยู่ในอำเภอหาดใหญ่ทั้งสาขาถนนเสน่หานุสรณ์สาขาหน้าจุลดิตสาขาถนนไทยอาคารสาขาถนนราชอุทิศและสาขาทุ่งตำเสา นะคะมีห้า สาขา อ๋ อ
ใช่หาดใหญ่นี่ของอร่อยจริงแล้วก็แบบสูตรเด็ดเนี่ยเขามาจากเมืองจีนกันเยอะ
เพราะว่าสมัยก่อนคนจีนอยู่เยอะถูกไหม

เฉพาะตัวรสชาติถึงใจจัดจ้าน